สวัสดีเหล่าอเจ้าทุกคนนะครับในค่ำคืนนี้รู้ก่อนร้อนหนาว
ขอมาเกาะติดกระแส เอฟ ซี อเจ้ากันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายคนคงให้ความสนใจกับการดำเนินเรื่อง
กับการใช้ชีวิตรวมไปถึงแบบนี้แหละครับ
การแต่งชุดไทยการไปเที่ยวสถานที่สำคัญต่างที่เกิดขึ้นในสมัยอายุทยา
แน่นอนครับการท่องเที่ยวในตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าหลายคนแต่งชุดไทยแบบนี้ไปเดินท่องเที่ยวไปถ่ายรูปที่สำคัญ
บริเวณต่างเหล่านี้ถือว่าเป็นจุดที่อากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมานะครับมีเรื่องของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางจุดบางพื้นที่
ใครที่จะวางแผนเดินตามรอยเรื่องนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ภาพรวมเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้บริเวณตอนกลางประเทศไทย
กระแสลมใต้นะครับหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
ชื้นเหล่านี้พอมาปกคลุมเยอะเข้าก็ทำให้เกิดอากาศร้อน
จัดนะครับและทำให้เกิดฝนตามมา และที่สำคัญครับในช่วงก่อนหน้านี้ครับมีคลื่นกระแสลมครับเป็นกระแสลมในระดับสูงเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยด้วย แบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ช่วงแรกครับมีอากาศร้อนจัดตามด้วยฝนฟ้าคะนอง เพราะบางจุดมีรายงานด้วยนะครับว่าเกิดลูกเห็บตกลงมา และหลัง

อากาศก็จะค่อยๆร้อนขึ้นนะครับดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับในบริเวณพื้นที่ตอนกลางเองถึงแม้ว่าจะไม่รู้สึกร้อนอบอ้าวแต่ว่าแสงแดดในตอนกลางวันในระยะนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับคงที่จะต้องป้องกันอันตรายจากแสงแดดด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่นำมาฝากกันหน่อยสำหรับ เอฟ ซี ของอเจ้าทุกท่านนะครับเพื่อที่
จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงต้อนรับการเข้าไปสู่บทบาทของพระเจ้าอย่างเต็มที่นะครับในสถานที่สำคัญต่างๆที่อยุธยานะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผม